คุณผู้ชมครับแล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยใครอะเนี่ยแล้วตายยังไง
เพราะว่าไปเจอศพของเขานะครับในคลองชลประธาน
อืดขึ้นมาตรวจสอบดูไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน
คือในตัวไม่มีเอกสารยืนยันอะไรสักอย่างเดียว
ไปตรวจสอบจุดที่พบศพนะครับอยู่ใกล้สะพานข้ามคลองชลประธานวังบัว
ศพมาติดอยู่กับกองวัชพืชกลางคลองชลประธานเลย
พื้นที่บ้านมะกอกหวานตะบนเทพนคร
ผู้ตายเนี่ยสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงยีนเป็นขาสามส่วนนะศพอืดแล้วล่ะ
อาสาสมัครกู้ภัยเนี่ยว่ายน้ำลงไปครับแล้วไปเอาเชือกคล้องร่างขึ้นมานะครับ
ลากลากลากมาริมตลิ่งก่อนมาชันสูตรศพก่อน
เบื้องต้นไม่เจอเอกสารยืนยันตัวบุคคลคือไม่มีอะไรเลยในตัวนะครับ
จากเสื้อผ้าที่ใส่อยู่แผลก็ไม่มีนะร่องรอยการถูกทำร้ายก็ไม่มี
มีรอยสักที่แขนสองข้างกับขาสองข้าง
รวมถึงที่หน้าท้องแต่มันจางรอยสักมันจางแล้ว
จนดูไม่ออกว่ามันรูปอะไรครับ
หลังจากตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นแล้วนะครับ
ตำรวจก็ให้อาสากู้ภัยส่งศพไปที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร
เพื่อให้แพทย์พิสูจน์อัตลักษณ์นะครับ
ถ้ารู้ว่าเป็นใครหรือว่ามีเบาะแสเชื่อมโยงกับคนศูนย์หาย
เดี๋ยวตำรวจจะประกาศหาญาตินะครับ
ให้รับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปครับ